เขาบอกว่ามันมีตัวบึ้ง

เหมือนแมงมุมมันตัวใหญ่

คือเขาบอกว่าบึ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่จะให้โชคลาภ
เขาไปเจอรูบึ้งอยู่กลางทุ่งนาค่ะก็เลยอืมอยากจะรู้เหมือนกันว่า
บึ้งตัวนี้เนี่ยคิดเลขเก่งไหมนะ เขาจะเก่งคณิตศาสตร์หรือคำนวณหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะคือในบ้านเขาใช่ไหมคะ
บ้านเขาบ้านเขาก็เลยแกล้งแกล้งแกล้งเขียนเลขศูนย์ถึงเก้าใส่ในกระดาษ
แล้วก็หย่อนลงไปดูอยากรู้ว่าบึ้งเนี่ยมันมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ไหม
เออคือถ้ามันรู้มันก็จะเหมือนกับเขียอะไรออกมาเขาว่าแบบนั้นน่ะนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนเขาไม่เห็นตัวเลขข้างในนะ ไม่เห็นไม่เห็นต่อให้เห็นก็น่าจะอ่านไม่ออก
ดิฉันว่านะคะเอาสุดท้ายนี่เนี่ยเขาก็เขียออกมาให้จริงจริงนะคะ
เขียออกมาสองแผ่นสามแผ่นด้วยกันตามนั้นชาวบ้านเขาก็บอกว่าเออ
บึ้งมันก็คงมาให้โชคกันแหละเนาะก็เป็นอะไรใหม่ใหม่ในวันนี้
ก่อนที่จะถึงความหวังของใครหลาย ๆ คนวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะเขาบอกว่าจุดนี้คนไปถ่ายรูปกันเยอะเลยเพราะเขามีกบ

ตกใจอ๋อไม่ทำร้ายกบกันนะเนี่ย
มีทั้งกบจริงกบปลอมนะอยู่ด้วยกันคุณผู้ชม
ดีนะมีทั้งกบจริงกบปลอมถอยหลังนี่กบจริงแล้วล่ะ

โอเคนี่นึกว่าเดินหน้าคือกบจริงถอยหลังคือกบปลอม
แต่เขามารวมตัวกันเยอะมากเขามาคุยกับกบปลอม

ไม่แน่ใจแต่เขามาทำท่านแล้วก็ คงคุยกันแหละ

เออจุดนี้นะคะคือวัดช้างอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
และเนี่ยกุฏิเจ้าขออภัยนะคะ
กุฏิของเจ้าอาวาสด้านหน้าเนี่ย
มีอ่างน้ำแล้วก็เลี้ยงกบไว้เยอะแยะเลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่ามันชอบขึ้นมาถ่ายรูปกับกบรูปปั้น
แล้วคนก็แปลกดีน่ารักดีก็เลยถ่ายรูปเอาไว้นะคะ
เจ้าอาวาสเล่าถึงที่มาที่ไปบอกโยมคนหนึ่งไม่ค่อยสบาย
ก็เลยเอากบเก้าตัวมาปล่อยสะดอกเคราะห์ตามความเชื่อ
ก็เลยบอกให้โยมเอากบไปปล่อยที่อ่างน้ำ

ตอนนี้มีประมาณสี่สิบตัวแล้ว
และใกล้ช่วงนี้ช่วงประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ชาวบ้านก็เลยเอ้านอกจากความน่ารักแล้ว
มันจะให้อะไรได้บ้างหรือเปล่า
เขาก็เลยมานั่งรอดูกันแบบนี้นะคะ
โดยวิเคราะห์จากเสียงเวลามันร้อง

อย่างนี้เหรอ แอดแอดอย่างนี้เหรอ?
ดิฉันไม่เคยเกิดมาดิฉันไม่เคยได้ยินกบร้องแบบนี้
คุณกบบ้านไหนเหรอ

แต่บางทีเสียงกบมันก็อาจจะฟังแล้วเพลินอะไรอย่างนี้ไหม
เหมือนเวลาคุณเคยเห็นไหมเวลาไปเที่ยวเหนือเหนือ

อันนั้นมันทำเพื่ออะไรนะสบายใจไหม
ฟังแล้วเพลินหูอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ
อะไปอีกที่หนึ่งนะคะบอกว่า

งู เดี๋ยวก่อน งูร้อง

ค่ะกู้ภัยไปจับจงอางคุณผู้ชมมองเห็นไหม
จงอางสองเมตรครึ่งที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับห้า ของนางสาวสุกัญญาลูกเล็กอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
โอ้โหนี่จงอางมุดเข้าไปในซอกหินอะอันตรายเหมือนกันนะ
สำหรับกู้ภัยเวลาทำงานคือเจ้าของบ้านเล่าบอกว่างูตัวนี้มันเลื้อยออกจากป่า
ภูเขาหินปูนเข้ามาในบ้านเลื้อยล่อใต้ท้องรถกระบะสองคัน
เป็นรถของที่บ้านกระบะคันแรกเนี่ยทะเบียนบนหนึ่งเก้าสี่สองนครศรีธรรมราช
ส่วนคันที่สองเนี่ยทะเบียนบจหกสองเจ็ดศูนย์จังหวัดกระบี
จงอางก็เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ในโพรงหินหน้าบ้านตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนับสิบครอบครัวนี่มันเลื้อยผ่าน
เลื้อยผ่านกระบะสองคันนี้อืม
เขาบอกว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็หวั่นใจกันเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวตกดึกเรานอนอยู่มันจะแอบเลื้อยเข้าบ้านอีกหรือเปล่า แล้วจงอางอะพิษมันร้ายนะคะถึงตายได้เลยก็กลัวกันเพราะในหมู่บ้านก็มีเด็กเล็กด้วย เอ๊ะ ล้างงูเหรอคะ อ๋อเข้าไปพงหินเลอะดิ เลอะแหละเออ หน้าตาเขาน่ากลัวนะ น่ากลัว นะเออนี่ไงเด็กโอ้ไม่เอา ลูก ล้างงูค่ะ อ่า อาบน้ำให้แหละ
ก็เนี่ยค่ะจับมาได้ความยาวสองเมตรครึ่งเขาบอกว่านี่เป็นตัวที่สองแล้วนะที่เข้ามาในหมู่
บ้านตัวแรกเข้ามาเมื่อเดือนธันวาคม
ปีที่แล้วเขาบอกตอนนั้นให้โชคเป็นของขวัญปีใหม่จากป้ายทะเบียนรถเก๋งที่งูลอดผ่านด้วย ปีนี้ก็ ลอดใต้ท้องมาอีกแต่ไม่ได้เป็นรถเก๋ง อ้าว

เจอที่ไหนอย่าทำตามนะคะ
ให้มันไปเกิดขึ้นเฉพาะในสวนสัตว์ที่มันมีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญเขาให้คล้องแล้วกัน
ปีนี้มันเลื้อยผ่านกระบะสองคันนี้แหละ
แต่ที่แน่ถ้าไปเจอจงอางงูเห่างูอะไรที่มีพิษ
งูอะไรก็แล้วแต่อย่าไปเอามาคล้องคอถ่ายรูปนะคะ

เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรูปใบสุดท้ายดิฉันไม่แนะนำ